ทายาทคนบันเทิง น้องสโหน่ลูกพ่อมอส น้องนาวา

มีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งอะเจอกันก็จ่อยเวอร์งั้นมาเจอรุ่นใหญ่หน่อยเป็นไงรู้จักก็เปล่า
มอสเมียวเมียวเหงาอะค่ะ ไม่ต้องคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว เลี้ยงไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกจะคอยทำตัวน่ารักให้เธอดู เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงา
จะดูแลเธอด้วยรักและประชือ

ดูจากสามสาววัยทีแล้ว

อะแซวอะค่ะ